คุณผู้ชมสำหรับข่าวแรกของข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ค่ะ
เขาลือกันหนาหูลือกันให้แซ่ดเลยนะคะว่า
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะลาออกลาออก
เป็นประเด็นจำได้ใช่ไหมคะว่ามันขาดท่อนใจความสำคัญที่ว่าจะรักษา
และปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ขาดใจความสำคัญท่อนนี้แหละทีนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นให้ฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายอื่นๆเนี่ยโจมตีว่าเอ๊ะอย่างเงี้ยใครต้องรับผิดชอบ ค่ะ
อย่างนี้คณะรัฐมนตรีที่ฟอร์มทีมขึ้นมาเนี่ยถูกต้องตามรัฐธรรมนูลหรือเปล่า
วันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชาค่ะ
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
ประเด็นใจความหลักที่พูดบนเวที

หนึ่ง ผมขอรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เพียงผู้เดียว
สอง ยืนยันว่ายังคงต้องมีรัฐบาลทำงานต่อไป

สาม ต้องไปศึกษารัฐธรรมนูญว่าเขียนอย่างไร
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ศึกษาเหรอมีคนถามกลับมานะคะ
สี่ ขอโทษรัฐมนตรีเพราะผมทำงานของผมเต็มที่แล้ว

โดยเฉพาะประเด็นแรกบอกว่าผมขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
หมายความว่านายกรัฐมนตรีจะลาออกหรือเปล่า
วันนี้โคศกรัฐบาลมีคำตอบมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวส่วนโฆษกเราว่ากัน เอาฟังนายกรัฐมนตรีก่อนค่ะ ค่ะ
ก็ตามก็ต้องไปศึกษาในรัฐธรรมนูญดูว่ามีเขียนไว้ว่าอย่างไร นะเพราะฉะนั้นรัฐบาล ยังไงก็ตามก็ยังคงมีรัฐบาลอยู่ นะไม่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องขอขอโทษบรรดา บรรดารัฐมนตรีด้วยนะครับเพราะผมถือว่า
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าก่อนหน้านี้อาจารย์วิศนุเครืองาม
มือกฎหมายของรัฐบาลก็ออกมาชี้แจง
นายกออกมาชี้แจงอีกกลายเป็นยิ่งชี้แจงยิ่งงง
กลายเป็นวัวพันหลักไปซะงั้นนะคะแต่เอาล่ะล่าสุดค่ะอีกหนึ่งคนที่ออกมาให้กำลังใจนายกรัฐมนตรี
น้องในสามปค่ะค่ายบูรพาพยักษ์นะคะพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ออกมาเลยค่ะ
บอกว่าขอให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีให้กำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมเต็มที่
เชื่อว่านายกรัฐมนตรีจะสามารถแก้ปัญหานี้เรียบร้อยได้ด้วยตัวเองนะคะ
กรณีที่ว่านายกรัฐมนตรีจะลาออกหรือเปล่าเนี่ยเขาลือกันหนาหูมากเลย
วันนี้ค่ะล่าสุดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็คือโฆษกรัฐบาลนั่นแหละ
ดรนรุมนพินโยสินวัฒน์นะคะออกมาระบุบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ซื้อตีความไปเองเลยเถิดกันไปนะคะ
โดยเฉพาะการไปโค้ดประเด็นคำพูดของนายกบอกว่าจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
นี่แหละสื่อตีความไปเองว่านายกรัฐมนตรีจะลาออก
ท่านไม่ได้หมายความว่าท่านจะลาออกจากประเด็นที่มีการถวายสัตว์ปฏิญาณตนไม่ครบ
ฟังคำชี้แจงจากโฆษกรัฐบาลค่ะ
ที่ท่านพูดท่านก็ไม่ได้พูดแม้แต่คำว่าถวายสัตว์นะคะ
บนเวทีท่านพูดแต่ว่าประเด็นอะไรก็ดีที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูล
ท่านก็จะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะคะก็เพียงแค่นั้นเอง
แต่การรับผิดชอบเนี่ยคงจะมีรายละเอียดที่ท่านได้เตรียมการเอาไว้แล้ว
ซึ่งเดี๋ยวสื่อมวลชนก็คงจะได้รับทราบในรายละเอียดต่อไปนะคะ
แต่ไม่ไม่ได้ไปถึงที่ตั้งข้อสงสัยกันว่าท่านจะลาออกแน่นอนอันนี้ไม่มี
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นมาคู่ขี้สูสีดูดีกันเลยนะคะ
พลังประชารัฐไปเชิญมาร่วมรัฐบาลเนี่ยนะคะ
ประกอบด้วยไทยศรีวิลัยพลังไทยรักไทยประชาธิปไตยใหม่ประชาธรรมไทย
ครูไทยเพื่อประชาชน ห้าพรรคเหล่านี้นะคะ
จะถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล
เรื่องนี้ค่ะนายมงคลกิจสุขสินธารนนท์
สอสอจากภักดิ์ไทยศรีวิรัยหนึ่งเดียวของพักเนี่ยนะคะ
ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแบบนี้ค่ะบอกว่า
ข่าวนี้มีอย่างน้อยล่ะ
สสสสห้าคนที่ยืนยันว่าจะแยกตัว

มาจากความอึดอัดใจที่แกนนำพักร่วมรัฐบาลเนี่ย
ไม่ผลักดันนโยบายของพัก
และไม่มีคนในพักในตำแหน่งฝ่ายบริหาร
ก็คือไม่ได้โคต้าอะไรเลยเนี่ยนะคะ

ต่างจากเวลาเชิญเข้าร่วมรัฐบาลที่ให้เกียรติเป็นอย่างดี
เดินทางไปเชิญด้วยตัวเอง
หอบขันหมากไปเลย แต่ทำไมตอนนี้ดูทิ้งๆคว่างๆลอยลม แบบนี้นะคะค่ะ เออ

ก็อยู่อยู่กันห้าพักหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงเนี่ยนะคะ
อกจากนี้ยังจำกัดสิทธิ์และยังถูกต่อว่าด้วย
เวลาที่อภิปรายไม่ตรงกับพักแกนนำหมายถึงพักใหญ่
ยืนยันนะคะไม่ใช่การต่อรองผลประโยชน์ครั้งนี้
ข่าวนี้มันออกมามันไม่ใช่การต่อรองผลประโยชน์อีกแล้ว
โดยที่ผ่านมาเสียสละมามากแล้ว
ส่วนการตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรมีสองแนวทางแบบนี้นะคะ
หนึ่งเป็นฝ่ายค้านในรัฐบาล
ก็คือยังอยู่ในรัฐบาลนั่นแหละอยู่ร่วมรัฐบาล
แต่ถ้าเวลามีการอภิปรายเห็นแล้วว่ารัฐบาลตอบคำถามไม่ได้
อันไหนไม่ชัดเจนก็จะเป็นฝ่ายค้าน
สองเป็นฝ่ายค้านอิสระ
หลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จสิ้นเป็นช่วงเวลาเดียวกันเลยค่ะ
โอ้โหเหมาะเจาะอะไรขนาดนั้น
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ในฐานะก่อนหน้านี้เป็นผู้ประสานงานให้กับพักเล็ก
เดินทางมาทันทีค่ะมาเจอกันแบบนี้
โอ้โหนักข่าวเสียบไมค์สิคะรออะไรนะคะ
ก็เลยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีที่ห้าพักเล็กเนี่ยนะคะ
จะลาออกและยืนฟังกันแบบนี้เลยนะ
รอฟังแบบนี้เลย ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ขวามือคือพี่เต้พี่เต้ของเราของคุณสุภาษารา

ไงสสต้องทำงานเพื่อทุกคนเนี่ยนะคะ

ถามถึงเรื่องเสถียรภาพในการทำงานของรัฐบาลก่อน
ถ้าไม่มีห้าพักเล็กแบบนี้มันจะปริ่มน้ำไหม
ตอบแบบนี้ค่ะบอกว่าก็ไม่ปริ่มน้ำนะ
เพราะว่าตัวเองดูแลตรงนี้อยู่แล้ว
แต่บางเรื่องบางราวตอนนี้ยังพูดไม่ได้
พี่น้องที่มาร่วมรัฐบาลก็ควรต้องฟังเขาบ้าง
ผมไม่ได้เข้าข้างพักเล็กแต่ควรต้องฟังเขา
ไม่ใช่ว่าไม่ฟังอะไรเลยจะทำอะไรก็ทำ
ถ้าไม่แคร์เสียงเล็กเสียงน้อยไปแก้ปัญหากันเอาเอง
ถ้าไม่ฟังเลยวันหนึ่งอาจจะเสียใจนะ
พูดแบบนี้เลยนะคะควรให้ความสำคัญกับทุกคน
อย่าลืมว่าการจัดตั้งรัฐบาลพักเล็กก็มีความสำคัญ
เขาเสียสละนะควรให้ความสำคัญกับเขาบ้าง

ไปย้อนดูข่าวเอาเนี่ยนะคะนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของพรรคเล็ก

คุณผู้ชมเดี๋ยวตามกันต่อนะคะสำหรับประเด็นการเมืองแล้วก็